มาถึงข่าวฮีโร่ครับอย่างที่พูดเอาไว้ในช่วงปิดช่วงที่แล้วนะครับ
หลายคนอาจจะนึกถึงซุปเปอร์ฮีโร่แต่ว่านี่คือฮีโร่ที่เดินถนนครับ
น้องนักศึกษาหญิงคนนี้ครับเดินไปพี่ขยบหน่อยพี่ขยบหน่อย
เปิดทางให้รถพยาบาลหน่อยไปชมภาพกันฮะ
เห็นไหมครับว่าน้องเขาเนี่ยนะฮะ ของในมือก็เยอะแต่พยายามพยายามลงมาบนถนนนะครับ
โบกรถแท็กซี่คันแรกให้ขยับหน่อยก็ยังเปิดทางไม่ได้
น้องนักศึกษาหญิงคนนี้ก็เลยวิ่งไปข้างหน้าบอกว่ารถข้างหน้าช่วยขยับหน่อย
ขยับอีกนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวคันหลังจะได้ขยับต่อได้
หลังจากนั้นขยับได้เป็นทอดทอดครับเธอวิ่งโบกไปไหว้ขอบคุณคนไป
คนใช้รถใช้ถนนร่วมมือเป็นอย่างดีในที่สุดรถพยาบาลนะครับ
ก็ขับผ่านจุดที่รถติดนี้ไปได้ คนขับรถพยาบาลเนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้
แล้วก็ระบุข้อความว่านับถือน้ำใจน้องนักศึกษาคนนี้จริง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
ในความมีน้ำใจของน้องนักศึกษาหญิงคนนี้ถึงกับเรียกกับเธอว่านางฟ้าบนดิน
เพราะจิตใจน้องงามเหลือเกิน คนขับรถพยาบาลยังเล่าต่อกับทีมข่าวบอกว่าเห
ตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเก้าโมงเช้าโอ้โหรถกำลังติดเลยอะนะครับ
เมื่อวานนี้ครับขณะรับผู้ป่วยสูงอายุไปหาหมอจากย่านจรรย์สนิทวงห้าสิบ
ไป โรงพยาบาลวชิระ รถติดมากครับ จึงเปิดเสียงเพื่อขอทางแล้วก็มีนักศึกษาหญิงคนนี้แหละ ครับ
หิ้วของพรุงพลังเต็มมือนะครับวิ่งลงมาช่วยโบกรถส่วนตัวเห็นว่าน่าประทับใจเลย
ถ่ายคลิปสั้นสั้นเอาไว้ชื่นชมน้อง ทีมข่าวพยายามนะครับ
อยากจะคุยกับนางฟ้าบนดินคนนี้เหลือเกินโทรศัพท์ได้คุยครับ
เธอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ชื่อว่านางสาวสุธานาศศรีเพชรหรือน้องมุก คนดีขออ่านอีกทีอืม
นางสาวสุธานาถศรีเพชรน้องมุก เธอเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังรอรถอยู่ที่ริมถนนจรัญสนิทวงศ์ ครับ
จะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเห็นรถพยายามมุ่งหน้าไปทางแยกบางพลัดมันติดเหลือเกิน
รถพยาบาลก็เปิดไซเรนอยู่บนถนนจึงเดินลงไปบนถนนแล้วก็โบกรถช่วยเปิดทาง
ในใจคิดแค่ว่าอยากจะให้คนในรถพยาบาลใครก็ไม่รู้แหละไปถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยและเร็วที่สุด
เชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ทุกคนดีเป็นคนดีเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือกันนะครับสังคมไทยครับ
ชื่นใจเนอะ เห็นแล้วชื่นใจมากนะพอน้องโบกเสร็จปุ๊บน้องยกมือไหว้ขอบคุณเขาด้วย น่ารักมากๆครับ ครับ